ส่วนข้อกังขาที่ว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว

และหลายคนก็บอกว่านี่คือจุดอ่อนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์
ถึงขั้นที่สามารถที่จะล้มเขาจากการเป็นผู้นำสหรัฐได้นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่การออกมาเปิดเผยล่าสุดของในเจมส์โคมี่
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ในรายงานได้ระบุไปแล้วนะครับ
การถูกโจมตีถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของรัสเซียกับทรัมป์
เกิดขึ้นบ่อยครั้งครับในช่วงที่เขารณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ตัวอย่างที่สำคัญที่ยกมาสองครั้งก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ
ที่นางฮิลาลีคลินตันคู่แข่งของนายทรัมป์
กล่าวหานะครับว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังของการแฮ็กอีเมลหาเสียงของเธอ
นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะครับที่รัสเซียได้ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งสหรัฐในรอบนี้
และหลังจากนั้นครับรัสเซียก็ถูกกล่าวหาโยงไปถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ตลอดมา
กระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ขณะที่การสู้ศึกเลือกตั้งสหรัฐมาถึงโค้งสุดท้าย
โดยงานข่าวกรองสหรัฐหลายแห่งก็ออกมากล่าวหาครับว่า
รัสเซียพยายามที่จัดการจัดจัดการกับผลการเลือกตั้ง เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทรัมป์
คำถามก็คือกระบวนการที่หลายคนสงสัยว่ารัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐนั้นทำได้อย่างไรนะครับ
คำตอบที่หลายหน่วยงานของสหรัฐที่เชื่อเรื่องนี้อธิบายก็คือ
รัสเซียใช้วิธีการแฮ็กข้อมูลครับ โดยเฉพาะอีเมลหาเสียงของนางฮิลลารี
เรื่องนี้ก็ได้มีการเปิดเผยในเวลาต่อมานะครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัสเซีย สามสิบห้า คนได้เกี่ยวข้อง
แล้วก็ยังมีรายงานว่าพวกเขาเชื่อมโยงไปกับบุคคล หรือว่าองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
ซึ่งเป็นเครือข่ายของพักรีพับลิกันซึ่งก็รวมถึงอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐด้วย
แม้ไม่มีการระบุชัดเจนนะครับว่าปลายทางของข้อมูลที่ถูกแฮ็กไปตกอยู่ที่ใคร
แต่ก็ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้อาจจะทำให้การกำหนดยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม
ของนางฮิลาลีนั้นทำได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นต้นทางให้เกิดการปล่อยข่าวลือข่าวมั่ว
เรื่องนี้ก็ทำให้ประธานาธิบดีบารักโอบามา มีท่าทีที่รุนแรงต่อรัสเซียในช่วงท้ายของวาระดำรงการดำรงตำแหน่ง
ด้วยการสั่งการให้มีการสอบสวนย้อนไปถึงปี สองพันห้าร้อย
และเจ้าหน้าที่ประจำสถานกงสุลในซานฟรานซิสโก สามสิบห้า คนออกจากประเทศภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

นายโดนัลดทรัมป์แล้วก็วาลาดิมีปูตินผู้นำรัสเซีย
ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับ
ต่างฝ่ายนั้นต่างก็ชื่นชมกันไปมา
ปูตินนั้นเคยชมทรัมป์ว่าเป็นผู้นำสหรัฐที่ดี
หลังจากที่เขาได้ประกาศตัวลงรับสมัครใหม่
แล้วก็เห็นว่านายทรัมป์นั้นเป็นคนที่มีความสามารถ
เช่นเดียวกับทรัมป์ครับก็ได้กล่าวชื่นชมผู้นำรัสเซีย

ก็มีความใกล้ชิดกับรัสเซียด้วยนะครับ
ที่เป็นข่าวฮือฮาก็คือ สาม คนนี้ครับ
นายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ

ความใกล้ชิดนี้เองก็ทำให้หลายฝ่ายกังวล

ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
ส่วนอีก สอง คนครับคือนายไมเคิลฟลินครับ
ซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ
แล้วก็นายเจฟเซชั่นซึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ทั้งสองนั้นถูกข้อกล่าวหาคล้ายกันนะครับ
คือว่าแอบไปพูดคุยกับเซอร์เก้ คริสไลยาค
ซึ่งเป็นทูตสหรัฐทูตขออภัยครับ

ในช่วงที่นายทรัมป์กำลังรณรงค์หาเสียง

ถึงขณะที่ทั้งคู่นั้นถูกไต่สวนจนท้ายที่สุด

นั่นก็คือนายไมเคิลฟลินครับ
ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า
ผลลงเอยตอนนี้จะจบลงไปอย่างไร
สำหรับการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์
ของทีมงานหาเสียงของทรัมป์ กับรัสเซีย
สะเทือนถึงการดำรงตำแหน่งของทรัมป์หรือไม่
ตอนนี้เรียกได้ว่าทรัมป์กำลังเจอมรสุมลูกใหญ่ครับ